มีอีกความเชื่อหนึ่งทางอีสานใต้
อันนี้เราอาจจะคุ้นเคยและเคยได้ยินกันมาบ่อยแล้วจากในตลอดข่าวที่เราเล่าให้ฟัง
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะสำหรับพิธีกรรมเกี่ยวกับความเชื่อของชาวบ้านกลุ่มนี้ที่เขาจัดทำพิธีแกนมอค่ะ

ทางชาวบ้านของหมู่บ้านเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกด
เขาร่วมกันจัดพิธีรำแกนมอขึ้น
ประเพณีฮีดสิบสองคลองสิบสี่ของชาวกุยหรือว่าชาวสวย
ที่เป็นร่างทรงเนี่ยเขาจะจัดในช่วงเดือนสามนี่แหละ
เพื่อเป็นการเลี้ยงผีบรรพบุรุษด้วย
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
และพิธีนี้เขายังเชื่อว่าสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยแบบที่ไม่ทราบสาเหตุได้ของคนในหมู่บ้านในชุมชน
ส่วนการทำพิธีเจ้าของคลิปบอกว่าในตอนแรกเนี่ยร่างทรงเนี่ยจะไปทำพิธีกันบนบ้านก่อน
ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นพิธียังไงบ้างนะคุณผู้ชมแต่ว่าไปทำในพื้นที่ในบ้านก่อน
จากนั้นถึงจะลงมาที่ลานพิธีเพื่อที่จะจัดพิธีเข้าทรงแล้วก็จะเริ่มจากการคารวะหรือว่ากราบไหว้ก่อน
ซึ่งคนประกอบพิธีที่มีอายุน้อยเนี่ยจะแต่งขันดอกไม้ไปคารวะผู้ประกอบพิธีที่มีความอาวุโสกว่า ครับ
จากนั้นครูบาหรือหัวหน้าจะเป็นคนทรงคนแรกลูกศิษย์ก็จะค่อยทรงตามไปนะคะ
จากนั้นนะคะก็จะพากันฟ้อนรำตั้งแต่ค่ำยันเช้า ค่ำยันเช้าแปลว่าข้ามคืนกันเลยทีเดียว
แล้วก็ทำพิธีลาของนั่นก็คือการออกทรงนั่นเองก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมตามประเพณีของชาวอีสานใต้
เราก็นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
แล้วก็ขอบคุณภาพจากคลิปของคุณพัทยาด้วยนะคะ